ที่เราตามเช่นเดียวกันนะคะเพราะลักษณะจะคล้ายกันเกี่ยวกับเรื่องของการนับถือของชาวบ้าน
ใช่ครับ แล้วก็ไปเกี่ยวเนื่องกับหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาด้วยเนี่ยนะคะ
คือเรื่องนี้มันสืบเนื่องมาจากลูกสาวคนหนึ่งค่ะบอกว่าอยากจะไปตามแม่
แม่ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่จังหวัดบุรีรำ
ไปนานมากแล้วเป็นห่วงแม่โดยเฉพาะกลัวว่าแม่จะถูกหลอกเอาเงิน ใช่ฮะ
ให้หมอปลาให้หลวงพี่เนี่ยนะคะพาใช่ค่ะพาไปตามหา
สรุปตอนนี้เจอนะคะพาแม่กลับบ้านได้แต่เรื่องนี้มันจะต้องมีการตรวจสอบต่อ
โดยเฉพาะการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงที่จังหวัดบุรีรำ
มีความถูกต้องหรือไม่ อันนี้เป็นหน้าที่ของทางหน่วยงานในท้องถิ่นนะ
ก็เข้าไปตรวจสอบแล้วที่ดินตรงนี้มันเป็นที่สอบประกอบหรือเปล่า
เป็นที่ของป่าไม้หรือเปล่าหรือว่าเป็นที่สาธารณะนะฮะ
ถ้าเป็นสอบประกอบก็ต้องให้หน่วยงานที่ดูแลสอบประกอบเข้ามาดู
ถ้าเป็นที่สาธารณะเนี่ยอบตจะเป็นผู้รับผิดชอบ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเป็นที่ดินของป่าเนี่ยก็เป็นกรมป่าไม้ในการดูแล ค่ะ
วันนี้เองนะคะนายวรแสนประสงค์ประหลัดอำเภอประคำที่บุรีรำ
พร้อมคณะเข้าไปตรวจสอบภายในสำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิงของนายพุทธะ
หรือหลวงปู่พุทธเทพสุริยจักรวาลหลวงปู่พุทธะนี่เป็นชื่อที่ชาวบ้าน
หรือว่าคนที่นับถือเขาเรียกกันนะคะ
เจอตัวนายพุทธะนะก็เรียกตัวเองเหมือนเดิมค่ะ
เรียกตัวเองว่าท่านและบอกว่าตัวเองไม่ใช่พระสงฆ์
เคยบวชแต่ศึกมานานแล้ว สี่ถึงห้า ปี
ขณะเดียวกันไม่เคยแสดงอิทธิฤทธปฏิหารใด
รวมถึงการรักษาโรคโควิดสิบเก้าหรือรักษาโรคมะเร็งได้
นี่เป็นเรื่องที่ลูกศิษย์เขาเอาไปพูดกัน
ยืนยันสองเรื่องแบบนี้นะคะเรื่องแรกบอกว่า
ไม่ได้เป็นพระไม่ได้โกหกชาวบ้านว่าตัวเองเป็นพระนะคะ
แล้วก็ไม่เคยทำอิทธิฤทธิปฏิหารใด
ส่วนภาพที่มีการเผยแพร่ทางโลกโซเชียลมีเดีย
กรณีที่มีพระสงฆ์ก้มกราบตัวเอง
นายพุทธะก็อ้างว่าอ้าวก็เป็นเรื่องของสงฆ์
ก็ไปลงโทษเองละกันนะเพราะก็ไม่ได้ไปบอกให้เขามากราบเนี่ยนะคะ
ส่วนตัวไม่สามารถบังคับใครได้
เมื่อเจ้าหน้าที่ถามถึงประวัติส่วนตัว
เจ้าหน้าที่ในที่นี้ก็คือประหลัดอำเภอประคำนะ
ประหลัดก็นั่งคุยกับผู้ชายคนนี้

ช่วงที่ถามว่าสุปฏิปโนแปลว่าอะไรนายพุทธะเนี่ยปฏิเสธที่จะตอบนะ
ปฏิเสธที่จะตอบบอกว่าไม่ใช่พระแล้วไม่ขอตอบเรื่องนี้แล้วกันนะคะ
แต่จริงแล้วคำว่าสุปฏิปันโนเนี่ยแปลว่าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะครับ
จากคุยเรื่องประวัติแล้วก็โชว์ให้ดูผมไม่ใช่คนเถื่อนนะเนี่ย
มีบัตรประชาชนมีหนังสือเดินทางตรวจสอบได้
ยืนยันว่าไม่ได้กระทำความผิดและมีเอกสารยืนยันตัวเอง
อกจากนี้บอกว่าเดินทางออกจากบ้านเกิดจริงเป็นคนกระบี่
มาบวชอยู่ที่ศรีสะเกดออกทุดงไปเรื่อย
แล้วก็ตัดสินใจศึกจากการเป็นพระ
และเปลี่ยนชื่อเป็นนายพุทธเทพสุริยจักร

ปักหลักอยู่นี่แหละค่ะ บุรีรัมย์ คือที่ต้องโชว์บัตรประชาชนเพราะถามว่าเอ๊ะ
ท่านท่านมีชื่อเดิมไหมชื่อเดิมของท่านชื่อนี้เลยหรือเปล่า
พุทธนามสกุลอลังการเหลือเกินเทพสุริยะจักรวาลนะฮะ
เขาก็เอาบัตรประชาชนให้ดูแล้วก็บอกว่าชื่อเดิมเนี่ย
ท่านชื่อหมายถึงเขาเรียกตัวเขาเองนะว่าท่านท่านชื่อนายสายันแก้วมั่น
พื้นเพเป็นคนกระบีนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นนายพุทธเทพสุริยะจักรวาล
อำเภอกันธรรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษได้สี่ปีกว่าแล้วการเปลี่ยนชื่อของผม
ยังไงล่ะก็ถือเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผมนะครับ จะถูกหรือไม่ถูก ค่ะ
ชื่ออลังการนามสกุลอลังการแบบนี้นะฮะก็ไปถามทางอำเภอกันทรลักษณ์เองละกัน
เพราะทางอำเภอเป็นคนออกใบให้เป็นคนอนุญาตให้เปลี่ยนชื่อ
ก็มีหลักฐานครบสำหรับการเปลี่ยนชื่อต่างนะคะ
และถามกลับไปอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่ามันเป็นที่มาของการการที่ไปตามหาในพุทธะที่สำนักปฏิบัติธรรม
ก็คือเรื่องของการหลอกลวงเอาเงินบริจาคจากคนที่นับถือ ตอบแบบนี้ค่ะ
ไม่เคยขอรับบริจาคและรับเงินจากลูกศิษย์ส่วนถ้ามีใครจะบริจาค
ก็เป็นเรื่องของการทำบุญการสร้างสิ่งปลูกสร้างไม่ได้ไปบอกให้ใครมาบริจาค
แต่เป็นเรื่องของจิตศรัทธานะคะ ครับและทีนี้ก็นักข่าวของเราเนี่ย
ก็แทงถามเขาเรียกแทงถาม ตอนที่คุยกับทางปลัดอำเภอนักข่าวก็แทงถามเข้าไป
ถามว่าหลวงปู่เคยไปกระทำชำราวผู้หญิงคนหนึ่งหรือเปล่า
เออเพราะตอนนี้มันต้องตรวจสอบเรื่องนี้ใช่ไหมนะครับทำให้คำถามเนี่ย
ทำให้นายพุทธะเขาไม่พอใจแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่มีเรื่องดังกล่าว
แล้วก็พยายามลุกเดินหนีแล้วบอกไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนะฮะ
ก่อนที่จะมีลูกศิษย์มาขอให้สื่อออกไปไม่งั้นจะแจ้งตำรวจนะครับ
แล้วก็ เดินออกไปเลยประหลัดอำเภอก็มองตามแบบงงเหมือนกัน
อ้าวเอ๊ะท่านท่านคุยกับเราเสร็จหรือยังประหลัดอำเภอบอกไว้ คือ
ทีนี้โดนคำถามนี้เข้าไปลุกหนีเลยครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ประหลัดพูดคุยได้ข้อมูลมาเยอะนะคะ คือประหลัดเนี่ยเขาเข้าไป
เขาจะคุยเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเท่านั้นเอง เกี่ยวกับที่ตรงนี้
เอาที่มาจากไหนอย่างไรเกี่ยวกับเงินบริจาคเท่านั้นเอง ดูของความเรื่องของความผิดกฎหมาย
ส่วนเรื่องจะเป็นพระหรือไม่เป็นพระเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของประหลัดไม่ใช่อำนาจของเขา
ในการที่จะพิจารณานะครับ ประหลัดอำเภอก็บอกว่าประเด็นหลัก
หลักก็คือเรื่องที่ตั้งนี่แหละเกี่ยวกับการออกเอกสารสิทธิ์ต่าง
เบื้องต้นประหลัดให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์
หลังจากนี้จะต้องไปตรวจสอบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้ความชัดเจนมากขึ้นว่า
การมาตั้งอยู่ที่ตรงจุดนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายข้อใดรวมถึงต้องตรวจสอบด้วยว่า
พฤติกรรมของนายพุทธะ ถึงขั้นเข้าขั้นหลอกลวงประชาชนหรือไม่
เพราะมีการรับบริจาคกันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะฟังเสียงประหลัดค่ะ
ผมถามผู้ใหญ่บ้านว่าเป็นสปก แต่นี้ ไอ้คำว่าส ปกไม่มีทางจะซื้อขายได้ครับครับ แล้วมัน สามารถซื้อขายได้ไหมครับ
เพราะมันเขียนไว้ชัดเจนครับตกทอดทางมรดกอย่างเดียว ตามกฎหมายสปกครับ
แต่ตรงนี้ยังมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นที่สอบประกอบจริงหรือเท็จ
คนที่ตอบได้จริงคือ สวปกรกับป่าไม้เท่านั้นแหละครับ
แต่ที่ฐานะตำรวจคงไม่ใช่แน่
ในขณะที่รอประหลัดอำเภอประคำตรวจสอบเรื่องที่ดิน
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับคนที่อยู่ในสำนักนี้ด้วยนะคะ
ก็คือนายบุญมีกรรมลาขออภัยนะคะ
กรรมมาลีเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบหกและเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ด้วย
ให้ข้อมูลเพราะว่าทราบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับที่ดินนี้เหมือนกัน
บอกว่าเอาตัวเองก่อนนะตัวเองเนี่ยเริ่มสายศรัทธาในพุทธะ
ดีว่าไม่ใช่พระแหละแต่มองว่าเป็นผู้ทรงศีล

ส่วนเรื่องที่ดินได้ข้อมูลแบบนี้สถานที่ที่ก่อสร้างที่พักสงฆ์
ผู้ใหญ่บุญมียอมรับว่าที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ครอบครอง
แต่เป็นที่จับจองของชาวบ้านก็เลยมีการยกให้ตัวเอง
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านเนี่ย
ดูแลแล้วก็เลยมีการมอบให้เป็นที่พักสงฆ์ต่อไป
ผู้ใหญ่บอกที่เรียกว่าเป็นแค่ที่พักสงฆ์ไม่ใช่สำนักสงฆ์เนี่ย
เพราะว่าตรงนี้แต่ก่อนเนี่ยก็มีพระที่มาปักกรดอยู่ตรงนี้นะ ฮะเอามาพักมาอยู่ตรงนี้เป็นประจำก็เลยเรียกแค่ที่พักสงฆ์แล้วก็ไม่ได้มีการก่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์นะครับอะเมื่อกี้ ค่ะ
ที่ทางปลัดอำเภอประคำบอกแล้วผู้ใหญ่บ้านบอกแสดงว่าที่ดินตรงนี้ไม่ใช่ที่สาธารณะที่ทางอบตหรือว่าทางหน่วยงานท้องถิ่นต้องดูแล
ทีนี้เมื่อเช้ามีทางด้านเจ้าหน้าที่ของสอบประกอบเขาเข้าไปตรวจสอบแล้วนะ
ก็ตรวจสอบเพราะว่าที่ดินตรงนี้ไม่ใช่ที่สอบประกอบอีก
ทีนี้ก็เหลืออย่างเดียวก็คือที่ตรงนี้จะเป็นที่ของป่าไม้หรือไม่
ถ้าเป็นที่ของป่าไม้ป่าไม้ก็ต้องเข้ามาดูแล

ใช่เพราะที่ตรงนี้เป็นเขตทับซ้อนเขตติดต่อไงคุณ
ระหว่างป่าไม้กับในพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ
รอความชัดเจนเรื่องเกี่ยวกับที่ดินที่ตั้งสำนักพักสงฆ์ที่พักของสงฆ์
เราไม่เรียกสำนักสงฆ์เรียกที่พักสงฆ์ฮะ
ส่วนฝั่งครอบครัวนะคะทีมข่าวของเราก็ส่งไปที่พื้นที่จังหวัดกระบี่
ไปสอบถามนะคะเกี่ยวกับข้อมูลของนายพุทธะ
ไปที่บ้านเลยค่ะที่จังหวัดกระบี่ก็ไปเจอพ่อแม่พี่สาว
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าในพุทธะเดิมชื่อว่าสายันแก้วมั่น
ตามที่ได้พูดไปกับประหลัดนะคะชื่อเล่นว่าบัง
บวชมาแล้วยี่สิบกว่าปีหลังจากบวชก็ขาดติดต่อขาดการติดต่อกับทางบ้านนะแต่
ก็จะมีการกลับบ้านปีละครั้งโดยประมาณ
พอกลับมาก็จะมีการเทศนาธรรมสอนให้คนในครอบครัวทำดี
หลังจากที่นายพุทธตกเป็นข่าวญาติญาติตกใจแล้วก็ไม่เชื่อด้วย
ว่านายพุทธะเนี่ยจะไปหลอกลวงประชาชนนะคะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเวลาที่อยู่บ้านเนี่ย
เขามีลักษณะพฤติกรรมอย่างไรนะคะก็บอกว่าเป็นคนรับประทานมังสวิรัตินะ
แล้วก็ยังบอกว่านายพุทธะเนี่ยเคยกลับมาเยี่ยมบ้านล่าสุดสองปีก่อน
เพราะว่าหลายคนมองว่าเวลากลับมาบ้านเนี่ยลักษณะอู้ฟูไหม
ครับ ขับมาด้วยรถคันใหญ่ไหมมีเงินมีทองเยอะไหมอ่า
พี่สาวบอกว่าเวลากลับมาในพุทธะโดยสารรถประจำทาง
และไม่เห็นมีทรัพย์สินอื่นติดตัวมาด้วยค่ะ
อะและอย่างที่บอกนะฮะว่าทางสปกรเนี่ย
ก็ได้ลงไปตรวจสอบที่ดินตรงนั้นนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของ
สปกรนะครับได้ลงพื้นที่ในการเข้าไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ การตรวจสอบที่ดินในเบื้องต้นเนี่ย
นะครับว่าอยู่ในเขตพื้นที่สาธารณะหรือที่สปกรหรือไม่นะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องดูแผนที่ทางภาพถ่ายมาประกอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนทางด้านของนายกอบตโคกมะม่วงนะครับนายสุดขวัญหนูนะฮะ
บอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอประคำ
จังหวัดบุรีรำกับอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมาบริเวณนี้
ค่อยจะมีคนเข้ามามากนักเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นโขดหิน
ถ้าจะเข้ามาทำการเกษตรทำไม่ค่อยได้หรอกนะครับ
เพราะมันเป็นหินทำการเกษตรผลผลิตมันก็ไม่ค่อยออกนะครับ
หลังจากนี้อบตจะทำการสำรวจควบคู่ไปกับทางสปกรด้วยนะครับ
ก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็นที่ดินสอบประกอบสอบประกอบก็ต้องดูแล
ถ้าเป็นที่ดินสาธารณะอบตก็ต้องดูแลไปนะฮะ
ส่วนกระแสข่าวอีกอันหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของทางศาสนา
เป็นกระแสข่าวที่บอกว่าพุทธเทพสุริยจักรวาล
จะมีการตั้งศาสนาขึ้นเองแล้วก็จะบอกว่าตัวเองเป็นศาสดาเนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็บอกว่าก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเหมือนกันนะ
แล้วก็จะหารือกับผู้บริหารอบตอีกครั้งเพื่อตรวจสอบต่อไป
เรื่องนี้มีหลายแง่มุมนะตรวจสอบนะคะ